พูดถึงเรื่องของพระก็ต้องเรื่องนี้นิดนึง
เพราะว่าคลิปกรณีเจ๊บัวบานที่ขอนแก่นโอ้โหมันดังมากนะคะ
ตกลงแล้วเจ๊บัวบานก็ไปขอขมาท่านเจ้าอาวาสนะคะวันนี้
ก็ยกพานขันห้าไปขอขมาท่านเจ้าอาวาสวัดเจริญวารีที่ขอนแก่นเรียบร้อยแล้ว
คือท่านเจ้าอาวาสก็บอกตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าก็อโหสิให้พร้อมรับคำขอโทษ
แต่จังหวะที่เจ๊บัวบานจะมาขอขมาขอพยานหน่อยได้ไหม
อยากจะได้พยานสักสองสามคนแต่วันนี้พยานเพียบเลยห้าสิบกว่าคนนะคะ
มีทั้งชาวบ้านมีทั้งนักข่าวเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวลองดูค่ะ ไม่ถวายเพิ่นก็วัน ขอลูกหลานขอ ขอขมาลาโทษอีหลวงพ่อเด้อลูกหลาน
ผิดพลาดไปแล้วเด้อค่ะหลวงพ่อค่ะ หลวงพ่อให้ให้ให้อภัยลูกหลานนะคะ
ได้พลาดไปแล้ว เฮาก็ให้อภัยกันเด้อแม่เด้อ
อย่าถือโทษโกรธเคืองกันอย่ามีทิฐิมานะต่อกันให้ลดลง
จังค่อยจะเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้านะอ่าคุณโยมเจริญพร นี่ก็มาขอขมาตามที่พูดไว้ครับที่บอกว่า
ขออนุญาตนะคะเพราะว่าจบแล้วดิฉันขอขมาเรียบร้อยแล้ว
ดิฉันให้สัมภาษณ์สื่อเรียบร้อยแล้วไม่เอาเลยนะคะขอบคุณค่ะ

นี่เจ๊บัวบานจบแล้วไม่เอาแล้วนะคะ
นี่ตอนตอนจะเข้ามานี่ผมละกลัวกลัว ขอขมาแล้วนะ
คะ คงไม่มีอุบัติเหตุอะไรอีกแล้วละมั้งคะ กลัวจะสะดุดอีก
ไม่สะดุดฮะวันนี้ไม่สะดุด ไม่น่าจะค่ะไม่ควรจะค่ะ
คือนายกิจเหมรัฐโพธิยาคำหอมอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ซึ่งจริงแล้วก็เป็นญาติกับท่านเจ้าอาวาสนะคะนามสกุลเดียวกัน
ท่านเจ้าอาวาสก็คือพระประเสริฐฐานุตโรอายุหกสิบสองปี
ท่านเจ้าอาวาสวัดเจริญวารีที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะคะ

ก็กรณีคลิปที่เจ๊บัวบานถวายพระตาหาร
แล้วล้มเทกระจาดใส่ท่านเจ้าอาวาส
คลิปคือภาพซ้ายมือนะคะเมื่อสองวันก่อน

แต่ว่าเจ๊บัวบานก็ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ได้ตั้งใจหน้ามืดจะเป็นลมเลยล้มไปแบบนั้น

ถ้าเจ๊บัวบานจะมาขอคำมาจริงก็อโหสิกรรมให้
เจ๊ก็เลยมาขอขมาอย่างที่เห็น
ก็มีพระชิศนุพงศ์สิริปัญโยอายุสามสิบแปดปี
เลขาเจ้าคณะตำบลมาร่วมเป็นพยานด้วยนะคะ
คณะกรรมการวัดชาวบ้านก็มากันเต็มเลยอะค่ะ
เจ๊บัวบานยกขันห้ามีเทียนไขห้าคู่

เจ๊บัวบานมากับคุณแม่นะคะนางคำผองอายุเจ็ดสิบ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าให้อภัยทุกอย่าง อืม
ปล่อยวางเรื่องนี้แล้วค่ะ
วันนี้ก็มีชาวบ้านมาให้กำลังใจท่านเจ้าอาวาสนะคะ
คนที่ถ่ายคลิปที่กลายเป็นคลิปโด่งดังคลิปเทกระจาดเนี่ยค่ะ
นางมันทนาอายุสี่สิบสี่ปี
รวมไปถึงนายสมยศอายุห้าสิบ
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่ไปโต้เถียงกับเจ๊บัวบานในคลิป
ครับนายสมยศบอกว่าวันนี้อยู่นอกวัด
พอได้ยินเสียงเจ๊บัวบานประกาศทางเครื่องขยายเสียง
ก็มาห้ามไว้แล้วก็โตเถียงกัน
ในวันที่เห็นในคลิปภาพอะนะ
เพราะวันนั้นก็มองว่ามันเป็นเรื่องของทางคณะสงฆ
ดำเนินการอยู่แล้วก็รับไม่ได้กับการกระทำของเจ๊บัวบาน

ก็เจ๊บัวบานสำนึกผิดมันก็ดีแล้ว
ไม่ควรจะมีพฤติกรรมแบบนี้อีก
ยืนยันว่าที่ถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อปกป้องศาสนา
เพราะกังวลว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้เห็นคลิปของเจ๊บัวบานพูดแปลก

ก็เลยเห็นเจ๊บัวบานเดินจะถวายพัฒนาหาร
ยกมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้พอดี
หลังเกิดเหตุท่านเจ้าอาวาสก็เครียดนะคะ

เรื่องขอขมาก็คงจะจบไปแหละ

อาจจะมีการดำเนินการต่อหรือเปล่า
คือเห็นบอกว่าทางด้านของกฎหมายก็ยังต้องจะมีการปรับพี่บัวบานอยู่ค่ะต้อง
ก็คือ ก็ต้องแล้วแต่ทางเจ้าอาวาสด้วยแล้วก็แล้วแต่ทางกฎหมายด้วยค่ะ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายต่อไปค่ะ
มีความรู้สึกบอกว่าเอ้าทำไมถึงจะมาไล่พระแบบนี้
ผมก็เลยตะโกนออกมาปากเป่าอยู่เนี่ย
ผมก็เลยจี้เข้าไปชี้เข้าไปไปเดินไปตรงที่เขาอยู่นั่นแหละ
เขาเลยยื่นไมค์นั่นแหละที่เขาพูดอยู่นั่น

ผมก็เลยได้พูดนะผมก็เลยได้นั่นชาวบ้านเขาก็เลยได้ ออกมานั่นแหละ
อืม โอ้ไม่ไม่ ที่เขามาขอขมาวันนี้
ไม่เต็มใจหรอกแบบนี้ ไม่ไม่พอใจ
เขาทำด้วยไม่ ผมดูแล้วมันมันไม่เต็มใจเออไม่ออกจากใจเจ้าของจริง
ทีมข่าวของเราได้คุยกับหลานสาวท่านเจ้าอาวาสด้วยค่ะ
หลานสาวก็มาสังเกตการณ์อยู่นะคะ
นี่นะคะหลานสาวทั้งสองคนนางสาวรัชนีกับนางสาวพิษนริน
หลานสาวบอกว่าแหมเหมือนเจ๊บัวบานไม่เต็มใจจะขอขมายังไงก็ไม่รู้
ไม่แน่ใจว่าเจ๊บัวบานแกสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองช่วยดูหน่อยหลานของท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่แน่ใจ
ว่าเจ๊แกเต็มใจขอขมาไหมเนี่ย
เจ๊แกกราบอย่างนิ้วมือนี่อ่อนช้อยมากเลยนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าเจ๊แกยังไง
คือชาวบ้านก็มีแหละที่ทั้งชอบและไม่ชอบพระประเสริฐท่านเจ้าอาวาสที่วัดนะนะครับ
มันก็มีที่ชาวบ้านพยายามขับไล่ท่านเจ้าอาวาสสองปีกว่าเนี่ย
มันก็มี พระท่านเองก็มีความเครียด แล้วท่านก็มีโรคประจำตัวด้วย
คือเอาจริงนะหลานท่านก็บอกว่าถ้าพระประเสริฐท่านทำอะไรผิด
หรือทำอะไรที่ไม่เหมาะสมมันก็ต้องมีหลัก ฐาน มันก็ต้องเป็นเรื่อง ของคณะ สงฆ์ในการ ตัดสิน ขอ อนุญาต นะคะเพราะว่าจบแล้วดิฉันขอขมา เรียบร้อยแล
ก็ไม่ใช่ว่าใครจะมาทำอะไรแบบนี้กับพระได้ ถ้ามันเป็นอะไรที่อุบัติเหตุจริงๆก็เออก็ขอขมาอะไรกันก็ให้
มันเรียบร้อยไปค่ะถ้าสำนึกจริงๆก็พร้อมให้อภัยกันทุกคนนั่นแหละค่ะมันก็ญาติกันหมดทั้งหมู่บ้าน คือเราเองก็มาอยู่ ให้กำลังใจ มาให้กำลังใจหลวงตาค่ะ เพราะว่าก็เป็นลูกหลานแกเนาะ
แต่ว่าการขอคำมาอยากให้แกรู้สึกผิด
เจ๊บัวบานอยากให้แกรู้สึกผิด
ถ้าแกรู้สึกผิดก็ให้อภัยถ้าแกไม่รู้สึกผิดมันก็คาใจเรานะพี่
เขาก็หาว่าแกฟ้อนลำอ่าถ้าแกฟ้อนลำน่ะอัดคลิปมาค่ะมีหลักฐานไหมคะ
อย่าพูดปากเปล่าค่ะ อยากให้มีหลักฐาน ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ทีมข่าวของ
เราได้ข้อมูลมาก็คือทางนายวัญชัยคำหอมอายุห้าสิบสี่ปี
กรรมการวัดเจริญวารีและผู้นำชุมชนบอกว่าชนวนเหตุ
ที่ทำให้เรื่องราวของเจ๊บัวบานบานปลายมาถึงขนาดนี้
เนื่องจากว่ามีชาวบ้านอีกฝ่ายที่ไม่พอใจพฤติกรรมของพระประเสริฐ
และมีการร้องเรียนไปยังคณะสงฆ์ให้ตรวจสอบจริงนะคะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยข้าวของภายในวัดหายบ่อย
ทั้งพระประธานเก่าแก่เนื้อสำริด เครื่องปั่นไฟ พัดลม
หลายสิบตัวค่ะสิ่งที่ชาวบ้านนำมาบริจาคแล้วมันหายไป
แต่ก็ไม่ได้โทษหรือกล่าวหาพระประเสริฐนะ
แต่พระประเสริฐก็เคยยอมรับว่าขายของในวัดโดยไม่ได้ปรึกษากรรมการ
ที่ผ่านมาพระประเสริฐก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอยู่บ้าง

บางครั้งก็พูดจาไม่รู้เรื่องบางครั้งยกมือไหว้ญาติโยม

หลายคนเลยมองว่าพระท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรหรือเปล่า
มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทลักษณะประมาณนี้
มีการตั้งข้อสังเกตของชาวบ้านไงคะ กรรมการวัดก็แนะนำให้พาท่านไปรักษา
ระยะแกสมบูรณ์ไหม ครับ แล้วก็คือถ้าไม่สมบูรณ์ก็ปรึกษากับทางญาติของพระประเสริฐแล้วว่า
ถ้าไม่สมบูรณ์แล้วเอาไปพระอาจารย์ไปรักษาไหม
เพราะว่าเงินทางวัดของเราก็มีพอมีอยู่
นำเงินส่วนนี้ไปรักษาแกก็ได้
มีการปรึกษาหาลือกันครับเพราะว่า
โดย โดยพฤติกรรมของแกคือไม่สมบูรณ์ ผมบอกตรง
แกมีการร้องรำทำเพลงด้วย คือคือมันไม่เหมาะสม คือไม่สำรวม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะมันก็ต้องย้อนกลับมา
ที่จุดเริ่มต้นที่ว่าเรื่องความไม่เหมาะสมใดของพระประเสริฐ
ก็ต้องรอให้คณะกรรมการวัด
รวมถึงพระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดตรวจสอบและพิจารณา
ยิ่งถ้าท่านป่วยก็จะต้องไปรักษา ครับ
เรื่องของเจ๊บัวบานการกระทำอย่างที่เห็นในคลิปภาพ
ถ้าเป็นการตั้งใจมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่เหมาะสมเลยนะคะ
แต่เจ๊แกก็ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุหน้ามืดจะเป็นลม
คือเรื่องของเจ๊บัวบานก็ต้องแยกเป็นหนึ่งเรื่องนั่นแหละใช่ไหม
แต่ว่าเรื่องของที่ว่าหลวงพ่อท่านยังแข็งแรงพอไหม

ใช่เขาก็มีขั้นตอนในการตรวจสอบ
หรือว่าถ้าใครมีหลักฐานอะไรก็บอกไปยังเจ้าคณะตำบล
เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดอะไรก็ว่ากันไป